ท่านผู้ชมครับมาต่อกันหน่อยนะฮะ
คดีที่เกิดขึ้นในบ้านพักย่านบางบัวทองหลังหนึ่งนะครับ
ที่เรา รู้กันอยู่ว่าเป็นปาร์ตี้โซฟาแดงนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้เนี่ยตอนนี้มันมีคดีเกี่ยวกับพริตตี้สองคน
คือพริตตี้ลาลาเบลกับพริตตี้เดียนะครับ
เรื่องนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ที่เขาเข้ามายื่นมือช่วยเหลือทางเรื่องของพริตตี้เดียเนี่ยนะ
เขาก็ตั้งข้อสังเกตอยู่ความจริงเขาก็ดูเรื่องคดีของน้องเบลด้วยนะครับ
ที่เขาพยายามที่จะบอกว่าคดีนี้เนี่ยลองดูเรื่องของบ้านหลังนี้ดีนะ
คือดีไม่ดียังไงตกลงแล้วคดีมันควรจะอยู่ท้องที่ไหน
ใครควรจะเป็นเจ้าภาพแจ้งข้อหาแบบไหนอยู่สารไหนอะไรยังไงกันแน่
ไม่อย่างนั้นเผลอเดี๋ยวเกิดคนนั้นหลุดคนนี้หลุดบางคนหลุดขึ้นมาเนี่ยมันจะยุ่ง
เพราะว่าเรื่องของพื้นที่ที่รับผิดชอบอาจจะไม่ตรงกันแบบนั้น
ก็บอกเขายังมีหลักฐานเด็ดอยู่ในมือเยอะมากคลิปเอ่ยอะไรเอ่ยที่มันตรวจสอบมาได้ที่บอกว่า
ที่ปล่อยออกมาสิบวิสิบเก้าวิปล่อยมาเพื่อเป็นประโยชน์แก่พวกตัวเอง
แต่ไอ้เบื้องลึกเบื้องหลังที่มันอยู่มากกว่านั้นนาทีถัดไปเนี่ย

คุณอัจฉริยะเนี่ยถึงขั้นบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยไม่ใช่แค่จัดปาร์ตี้
สังสรรค์กันในหมู่เพื่อนฝูง มีการไลฟ์ มีการถ่ายทอดสด
เพื่อให้ใครดูหรือเปล่าเก็บเงินเก็บทองหรือเปล่า
แล้วระหว่างนั้นทำอะไรกับหญิงสาว

จนกระทั่งมามีเรื่องของลาลาเบลกับเดียนี่แหละอืม

ในกรณีเคสของพริตตี้ที่ชื่อเดีย

ที่ว่าเนี่ยมาที่งาน

ฮะ หมอหมดคืออะไร

คลิปไล่มาจากเมื่อสักครู่นี้คือเทขวดเทจากขวดเหล้าอะค่ะขวดขวด

เทแบบเพียวลงมาใส่หัว

แล้วก็คนที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามในตีก็เชียร์ไปเลยไปไป

ไม่รู้ใครปล่อยคลิปนี้ออกมาฮะแต่ว่าคลิปไม่ยาวหรอกครับ
ไม่กี่วินาทีมีอยู่สองสามคลิปนะครับ

แต่เหมือนกับพยายามจะสื่อบอกว่า
พริตตี้เดียเขาก็นั่งดื่มเหล้าเล่นเกมด้วยความยินยอมพร้อมใจ
แล้วก็พยายามที่จะใกล้ชิดกับในตี
เนี่ยก็มันมีช็อตที่ที่เดียแบบหัวเราะชอบใจ

แล้วก็มันมีจังหวะหนึ่งที่เหมือนหน้าเขาอยู่ใกล้กันมากอะค่ะ
เหมือนหน้าในตีอยู่ที่คอของเดียหรืออะไรอย่างนี้
ก็ตามภาพแล้วฮะแล้วก็อ้างว่าเนี่ยเดียก็ชอบตีแต่ตีไม่เล่นด้วย
ก็เลยเนี่ยไปแจ้งคงแจ้งความอะไรหรือเปล่า
แต่เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะชี้แจงนะ

เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยกับลักษณะว่าจะไปชอบตีอะไรเนี่ย
เดี๋ยวรอดูกันเพราะเดียบอกว่าใครจะไปชอบ
ขณะที่ตีบอกว่าก็รู้รู้กันอยู่

ประเด็นตอนนี้คนเริ่มพุ่งเป้ามาหานายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจกรรมแล้ว

ของเด็ดเนี่ยปล่อยออกมาจากป่าเขาเยอะมากเลยนะคะ
เขาบอกเลยว่าลักษณะมันทำกันเป็นขบวนการ
สอบถามเดียในวันเกิดเหตุ
บอกว่าเอายังไงดีจะจ้างต่อไหมพอดีติดงานอะ

เธอก็มาถึงบ้านตอนสี่ทุ่มซึ่งเบลเนี่ยกลับไปแล้วตอนห้าโมงเย็นตามคลิปกล้องวงจรปิดนะคะ ครับ
เบลมาถึงบ้านบางบัวทองสี่ทุ่ม
ขออภัยเดียค่ะเดียมาถึงบ้านบางบัวทองตอนสี่ทุ่ม
เดียบอกว่าเดียเป็นคนดื่มเก่งนะแต่ดื่มแบบระมัดระวังตัว
ทีนี้ช่วงตีสองคือใกล้เลิกงานแล้ว ตามเวลาที่จ้าง
เธออยู่ในเหตุการณ์ตอนที่ญาติมาตามหาเบลที่บ้านด้วยนะญาติของเบลอะ เพื่อนเบลญาติเบลอะ เพราะว่าระหว่าง
ระหว่างที่เดียอยู่ที่บ้านเนี่ยกำลังมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเบลที่คอนโดของน้ำอุ่น อืม ถูกต้อง
ช่วงตีช่วงก่อนก่อนที่จะเลิกงานเนี่ยนะคะซึ่งเธอบอกว่าก็ออกไปคุย
เธอก็ออกไปคุยด้วยนะแต่คนในงานเรียกเธอกลับมาบอกให้กลับมากินต่อ เธอก็กลับเข้ามา
พอตีสองกว่าเธอบอกว่าดื่มไปอีกแค่สองช็อตแต่ไอ้สองช็อตสุดท้ายเนี่ยแหละค่ะ
คือสองช็อตที่ทำให้เธอน็อกไปเลยน็อกแบบไม่รู้สึกตัวอีกเลยไม่รู้เรื่องเลยว่า
ไปโดนตัวอะไรไปโดนเหล้าตัวไหนมามันถึงน็อกขนาดนั้นรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งคือเช้าเลย
คือเพราะฉะนั้นถ้าจะมีคนเอาคลิปนี้ออกมาเผยแพร่แล้วบอกว่านี่ไงเดียก็ดื่มนี่ไม่เห็นเป็นอะไรเลยเนี่ย
เพราะว่าเธอบอกเธอเก็บกางเกงในเก็บกางเกงเก็บของเนี่ยใส่ถุง เอาไว้คือเก็บเป็นหลักฐานเลยตั้งใจเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานเลยแล้วก็ออกมาจากบ้านหลังนั้น
ทีนี้นายอัจฉริยะบอกว่าพฤติกรรมของบ้านนี้เนี่ย

เพราะว่าทุกคนจะเจอเหมือนกัน
เหมือนที่เดียเจอเดียเนี่ยถูกสั่งให้กระดกเหล้าใส่ปากห้าวิ
วิให้กินเพียวห้าวิห้าวิแบบเนี้ยก็กระดกไปนับหนึ่งถึงห้า
โดนทั้งแบบขวดโดนทั้งแบบช็อตครับซึ่งตัวเขาเองเตรียมแจ้งความเอาผิดกับโมเดลลิ่งเดีย
ที่จัดหาพริตตี้มาบ้านหลังนี้แล้วนะคะโมเดลลิ่งของเดียนะ
คือโมเดลลิ่งที่เป็นคนติดต่อให้ลาลาเบลกับเดียมาที่บ้านบางบัวทองเนี่ยก็ชื่อเดียเหมือนกัน
ใช่ เพราะฉะนั้น ถ้าคำว่าโมเดลลิ่งเดียเนี่ยคือโมเดลลิ่งที่ชื่อเดีย
ที่เป็นคนหาจัดหาพริตตี้มาให้บ้านบางบัวทอง
มันก็เลยจะชื่อซ้ำกันอยู่นะระหว่างพริตตี้ผู้เสียหายที่ชื่อเดีย
ซึ่งเขาบอกว่ามีคนมีหญิงสาวตกเป็นเหยื่อของขบวนการนี้
ล่วงละเมิดถูกทำอนาจารย์ถูกถ่ายภาพถ่ายคลิป
เป็นไปไม่ได้เลยที่เจ้าของงานจะมีเงินจ้างพริตตี้ทุกวันขนาดนี้
ไหนบอกเงินประกันยังไม่มีเลยไง

ที่เขาประกาศหาว่าเนี่ยบ้านบางบัวทองจะมีงานต้องการกี่โมงกี่โมง
ซึ่งคนเคยไปดูการประกาศของโมเดลลิ่งที่ชื่อเดียเนี่ยนะ
โอ้โหประกาศแทบไม่เว้นวันอะ

งานห้าชั่วโมงงานชิลบัตเจ็ตเท่านี้หักเท่านี้มีทริปหน้า
งานบอกสถานที่เบอร์โทรเสร็จสับปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์

ซึ่งพริตตี้เดียที่ถูกล่วงละเมิดเธอก็รับงานจากโมเดลลิ่งเดียนี่แหละ

เอออะลองฟังเสียงนายอัจฉริยะกันหน่อยค่ะ
แม้กระทั่งน้องลาลาเบลเสียชีวิตแล้ว
ก็ยังมีการชักชวนคนมาร่วมปาร์ตี้
ซึ่งอ้างว่าเป็นเรื่องของน้ำอุ่นตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
อันนี้เราถือว่าเป็นการที่ไม่มีความสงบ
แล้วก็ไม่มีความที่รู้สึกสำนึกของความเป็นมนุษย์
ดังนั้นเนี่ยกระบวนการเหล่านี้นะครับ
เขาคิดว่า ตำรวจดำเนินคดี
ฐานะมูลแต่เพียงผู้เดียวแล้วเนี่ยตัวเขาเองก็รอดมาแล้ว
เขาก็เลยยังรู้สึกย่ามใจแล้วก็คิดว่า
ตัวเองจะทำอะไรก็ได้นะครับในวงการนี้
ซึ่งเราถึงบอกว่า สิ่งที่เขาไปสาบานก็ดีนะครับ
มันเห็นผลเร็วเพราะว่าการทำของเขาเนี่ย
เขาลืมไปว่าเขายังมีอีกหลายเคสที่เขาทำเอาไว้
ทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เขาก็กำลังรอดูความจริงกันอยู่ว่าตกลงแล้ว
มันจะเป็นยังไงกันแน่นะฮะ แชทที่น้ำอุ่นพยายามส่งไปคุยในกลุ่ม ค่ะ
พักพวกของเขาตั้งแต่พาเบลออกจากบ้านบางบัวทอง
ขึ้นรถของตัวเองแล้วพามาที่คอนโดมิเนียม

หรือว่าจะสอบถามว่าเบลเป็นอะไรก็ไม่รู้อะไรยังไง
รายงานตลอดตั้งแต่เนี่ยภาพที่ฟุบอยู่ในรถ
ภาพปากม่วงต่างนานา อืมคือถ้าตัดภาพไปในขณะนั้น
ที่บ้านบางบัวทองก็ยังมีปาร์ตี้อยู่ คนในบ้านที่มาอยู่ปาร์ตี้กัน ใช่ค่ะ
ก็พยายามที่จะตัดน้ำอุ่นให้ไปอยู่กับลาลาเบลเพียงแค่คนเดียว อืม
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นแต่แชทกันตลอดนะฮะ
แต่แน่นอนว่าในชื่อแชทเนี่ยมันจะไม่ตรงกับชื่อแห่งความเป็นจริง
ใช่ขนาดชื่อน้ำอุ่นเองยังไม่ใช่เลย พี่หมีโมเดล ในน้ำอุ่นยังใช้
นี่เห็นไหมมีรายงานว่ากันว่าว่ากันว่านะ
เพราะอย่างโนบิเขาบอกเขาก็ไม่รู้เรื่องเลยทั้งเรื่องของเดียแล้วก็ลาลาเบล
แต่ว่ากันว่ามีคนที่ แชทคุยกับน้ำอุ่นในกลุ่มเนี่ย
ที่ชื่อคิมเนี่ย คือโนบิ หนึ่ง ในหกผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับ คือ เขา
เขาค้นหากันมาจากจากข้อความที่คุยกันในแชทนี่แหละ
เพราะว่าหลังจากที่คนที่ใช้ชื่อคิมเนี่ยโพสต์ข้อความพิมพ์พิมพ์ข้อความแชทไลน์มาปุ๊บ
น้ำอุ่นก็ตอบไปว่าพี่โนบิพี่บอสอย่างนี้
หรือน้ำอุ่นอาจจะเรียกชื่อผิดก็ได้หรืออะไรยังไงก็ได้เราก็ไม่รู้ไงใช่ไหม
คือถ้าไปไล่อ่านดูตามแชทมันจะมีมันจะมีคนนึงแน่แหละที่ว่าคนนี้คือบอสแน่นอน
อืมดูดูไล่ไล่ตามจากจากภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่โนบิเนี่ยมันมีการถูกเรียกชื่อออกมา
แล้วคือจังหวะมันพอดีกับที่คนที่ใช้ชื่อว่าคิมเนี่ยพิมพ์ข้อความเหมือนตอบโต้คุยตอบโต้กับน้ำอุ่นอยู่
คนก็เลยตีความกันว่าคนที่ใช้ชื่อคิมนี่แหละน่าจะคือโนบิเพราะว่าเห็นน้ำอุ่นเรียกว่าพี่โนบิ
ก็เราไม่รู้ไงอาจจะเรียกชื่อผิดก็ได้อะไรก็ได้
แต่ว่าคนก็กำลังจะดูว่าเอาแล้วที่โนบิหรือว่าจะใครอีกหลายคนบอกว่าไม่รู้เรื่องน้ำอุ่นกับลาลาเบลเลยเนี่ย
แล้วนี่คืออะไร แล้วไอ้คนที่อยู่ในนี้มันเป็นใครหรืออย่างนี้
ถ้าใช่เขาจริงก็แสดงว่าเขารู้สิเพราะเขายังพิมพ์ไปว่าเนี่ย
ให้ลองจับชีพจรซิเนี่ยน้ำอุ่นก็บอกว่าแอร์ห้องผมเย็นอะ
ไม่รู้อุณหภูมิร่างกายเย็นเพราะแอร์หรือเพราะอะไร คิมก็บอกว่า
ฟังเสียงคงจะเป็นเสียงนะฮะแต่เขาพิมพ์เสียนะ
ฟังเสียงหัวใจเขาหายใจป่ะ แล้วก็เงียบไป ตอบดูจากสภาพ
มีอีกคนนึงก็คุยอะไรต่อมาแล้วคือตรงนี้น้ำอุ่นเนี่ยหายไปใช่ไหม
แต่ว่าคิมก็บอกไปว่าน้องไม่โอเคนะแล้วน้ำอุ่นก็มาตอบ
ตอนตีหนึ่งแปดนาทีบอกผมโทรคุยกับเพื่อนเขาแล้ว
โลเคชั่นแล้วอะไรพวกเนี้ยนะครับเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้การที่จะบอกว่า
ใครไม่รู้ใครรู้ใครอยู่ไม่อยู่อะไรพวกนี้เนี่ย
ตำรวจเขามีหลักฐานหมดแล้ว ใช่ค่ะก็เชื่อว่าจริงๆในโทรศัพท์มือถือของ
พ่อและแม่ของน้องเบลนะครับรวมทั้งทนายความ
ก็ไปติดตามความคืบหน้าของคดีนะครับเกี่ยวกับการเสียชีวิตของ ลาลาเบลพริตตี้สาววัยยี่สิบห้าปีนะครับ ก็ได้คุยกับพลตำรวจตรีสำริดตรงเตาผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดด้วยนะครับโดยพลตำรวจตรีสำริดท่านก็ได้ชี้แจงเกี่ยวกับข้อสงสัยในคดีบางประเด็นแล้วก็ความคืบหน้าคดีให้กับครอบครัวของลาลาเบลได้รับทราบทางครอบครัวก็พอใจในระดับหนึ่งนะครับ
ส่วนผลทางนิติวิทยาศาสตร์จากแพทย์จากโรงพยาบาลจุฬาตอนนี้
ยังไม่แล้วเสร็จนะครับยังไม่ได้ออกมา
แต่ว่าถ้าทางครอบครัวอยากจะให้มีการชนะสูตรศพของลาลาเบลเพิ่มเติม
ที่ นิติเวชของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเนี่ย

มันอยู่ในในนั้นหมดแล้วนะครับ ครับ เรามีการ ยื่นคำร้องขอผ่าพิสูจน์ใหม่ศพใหม่ไหมฮะ เห็นเห็นบอกว่า เอ่อยังครับผมยังครับตามที่เป็นข่าวที่เมื่อวานที่เราเห็นนี้ที่กระทรวงเนี่ย ก็คือฝากศพไว้ก่อนเท่านั้นเองนะครับ ครับ จริงๆมันก็มีหลายประเด็นนะแต่ว่ารอให้ครอบครัวเขาตอบเองเนี่ย พอมาเติมไม่เต็มนะ ส่วนใหญ่ก็อยู่ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่นิติเวชแหละรอผลเท่านั้นเองแล้วเช่น อะไรบ้างอะคะ พี่ทนาย เช่นอะไรบ้างคะแสดง
มาว่าอีกทีหนึ่ง เขาให้เวลากี่วันครับกว่าจะผลจะออกเขาบอกไหมฮะกำหนดเวลา โดยโดยจริงๆแล้วนะมันก็ต้องรอนะคาดว่านะเราคาดว่าน่าจะน่าจะไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะ ณตอนนี้ศพน้องก็ยังไม่ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องไว้ฝากไว้ก่อน จนกว่าผลพิสูจน์จะออกมาชัดเจนทุกอย่าง ก็ฝากไว้ก่อน ใช่ใช่ใช่ ผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดยังบอกถึง
ความคืบหน้าของคดีนะครับบอกว่าที่จะมีการแจ้งข้อหาที่เกี่ยวข้องกับลาลาเบลเพิ่มเติมกับบุคคล
ในกลุ่มในบ้านบางบัวทองหรือไม่เนี่ยอันนี้เดี๋ยวต้องรอผลต่างต่างอย่าง
ละเอียดก่อนนะครับหากได้ผลมาก็จะทำให้คลี่คลายแล้วก็ตอบข้อสงสัยได้
อย่างเช่นเรื่องของเวลาการเสียชีวิตของลาลาเบลสาเหตุการเสียชีวิต
ก็จะชัดเจนเมื่อเวลาออกมานะครับแล้วก็มีใครเกี่ยวข้องอะไรยังไงบ้าง
นาฬิกาสมาร์ทวอชที่ลาลาเบลใส่ในวันเกิดเหตุตอนนี้ตำรวจได้ประสานไปยัง
สำนักงานใหญ่ของบริษัทซัมซุงแล้วนะฮะ เพราะเป็นยี่ห้อซัมซุง ค่ะ
เพื่อขอความชัดเจนและข้อมูลทางเทคนิคเอามาประกอบสำนวนคดีนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังรออยู่นะฮะ คดีของลาลาเบลก็คือตำรวจยังรอ
ผลการชนะสูตรอย่างละเอียดจากแพทย์แล้วก็ผลการตรวจสอบสมาร์ทวอช
จากบริษัทต้นสังกัดนะฮะที่เป็นยี่ห้อของนาฬิกานะครับ
เขาบอกว่าภายในสัปดาห์หน้าน่าจะได้ข้อมูลทุกอย่างครบถ้วนนะคะ